ตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันนี้ยังยิงขีปนาวุธยังสู้กันไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ

คอยเป็นตัวกลางในการประสานช่วยเหลือแรงงาน
พยพแรงงานต่างออกมาจนปลอดภัย
ยังไงฮะ เพราะมีคนเอาเธอไปพูดบอกว่าเธอเนี่ย
เอาแรงงานที่ช่วยมาไปขายต่อให้นายจ้างคนอื่น เธอบอกโหทนไม่ไหวจริงๆต้องขอลา อย่างนั้นเลยเหรอ
ปายหน่อยค่ะ บุกเข้าไปเอาตัวประกันออกมาเนาะพี่น้อง แค่นั้นค่ะ ทางกรมแรงงานเพิ่นก็
ท่าคือกัน แล้วก็การอพยพออกมานี่สิอพยพไปไว้ไส ล้นหมดแล้วค่ะบ่มีหม่องไปสิเอาไปไว้นำนายจ้างคนอื่นก็หาว่าเอามาขายขายต่อ ซึ่ง สุดๆเลย เจ้าฮู้บ่คนที่ออกข่าวว่าเอามาขายน่ะ เจ้าเฮ็ดให้คนที่ติดอยู่ในหั้นน่ะออกมาบ่ได้ เพราะว่า
นี่ค่ะนี่เธอไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอ
ชื่อที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้นะคะ

โดยยืนยันบอกว่าไม่ได้เป็นการเอาแรงงานไปขายต่อ
แต่เป็นการที่นายจ้างช่วยออกมาแล้วพาไปหลบภัยอีกแคมป์ที่มันปลอดภัย
คือที่บอกว่าเหมือนพาออกมาจากแคมป์แรกแล้วพาไปอยู่อีกแคมป์นึงครับ
นั่นน่ะคือเอาไปอยู่กับนายจ้างอีกคนในแคมป์ที่มันปลอดภัยกว่า

เธอบอกว่าการที่แรงงานไทยหลายคนหนีตายออกมาได้
ก็เพราะว่าหน่วยอพยพแล้วก็ออฟฟิศจัดหางานช่วยเหลือคนงาน
นำมาไว้ในค่ายอพยพซึ่งเป็นการเอาคนมารวมกันไว้ในค่ายผู้อพยพ
และต้องเข้าใจก่อนว่าการอบพยพคนงานเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยงานรัฐ
แต่เป็นการดำเนินการของออฟฟิศจัดหางาน
ส่วนการที่มีคนไปบอกว่าเอาแรงงานไปขายต่ออะไรเนี่ย
บอกโอ้เป็นไปไม่ได้เลย
มันคือการช่วยแรงงานออกมาจากพื้นที่เสี่ยงและเอามารวมตัวกัน
เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นจากเหตุฉุกเฉินก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยทางการเขาจะอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากัน
บอกว่ายืนยันเลยนะว่าคนที่เข้าไปช่วยแรงงานออกมาคือทำด้วยใจ
เพราะอยากให้คนไทยที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกันเนี่ย
หนีรอดจากระเบิดจากผู้ร้ายออกมาได้
แต่พอหนีรอดออกมาได้ทำไมถึงมาใส่ร้ายเธอแบบนี้ล่ะ

เธอบอกมันจุกนะพอได้ยินคำนี้
อุตส่าห์ทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตรอดอะ

ส่วนตัวเธอบอกไม่ได้ต้องการคำขอบคุณเลย
แต่อยากต้องการให้คนที่อยู่ตรงนั้นรอด

ไม่มีใครบังคับให้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
นายจ้างเนี่ยจ่ายเงินเพื่อเอารถไปพาคนงานออกมา
ก็เข้าใจว่าจิตใต้สำนึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน

มองกว้างด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้

ประโยคนี้ออกมานี่คือเดือดเลยนะคะ
และนอกจากนี้เธอบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจด้วย
ว่าที่อยู่ที่กินเนี่ยมันคงไม่ได้สะดวกสบายหรอก
เพราะว่าทางรัฐเองก็ไม่ได้มีพื้นที่รองรับ

ช่วยคุณให้มีชีวิตรอดออกมาได้นี่ก็บุญแล้วนะ

พวกคุณน่ะมันเต็มที่แบบใดคะห้องแอร์บ่ห้อง
สวีทบ่ ขวดไวน์บ่ สเต็กบ่สเต็กหมูสเต็กเนี่ยบ่แบบใด ต้องการแบบใด ก็ต้อง
วันนี้ผมก็ได้คุยกับคุณพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่ติ๊กนะ

อยู่อิสราเอลสามสิบสามปีนะครับ

ผู้หญิงไทยที่อยู่ที่อิสราเอลอะ
เป็นทั้งแม่บ้านหรือว่าเนี่ยทำงานบริษัทจัดหางานที่เขาไปตั้งศูนย์ที่อิสราเอล
ตอนนี้เขารวมกลุ่มกันเพื่อจะรับเรื่องจากแรงงานไทยที่มีอยู่หลายหมื่นคน
ว่าใครเดือดร้อนก็มาแล้วก็จะส่งต่อความช่วยเหลือต่าง
ว่าพาไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยอย่างนี้ก็จะเป็นการรวมกลุ่มช่วยเหลือกันอยู่นะฮะ